ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลย
เพราะว่ามีอยู่ท่านหนึ่งนะครับประชาชนคนหนึ่ง
เขากำลังออกไปหาปลีกล้วยมาทำอาหารสุดท้ายตกอกตกใจ
ไม่ได้ทำอาหารแล้วพอไปเจอปลีกล้วยต้นนี้เข้าไปแล้วก็ ยกมือไหว้แทน
บอกว่าไม่เคยเจอนี่แหละครับไปพบกับต้นกล้วยประหลาดนะครับ
นี่คือเจ้าของบ้านนะไปเจอกำลังชี้ไปเจอกับหวีกล้วย
หงายขึ้นชี้ฟ้า มีลูกกล้วยแล้วก็ปลีกล้วยจะไปทำอาหารอยู่ดีๆสุดท้ายต้องทำแบบนี้แทนครับ อืม
ยกมือไหว้ สาธุ สาธุ ทำไมล่ะไปทำไมล่ะ
เออก็เขาตั้งใจจะไปหาปลีกล้วยมาแกงเป็นอาหาร
แต่พอเข้าไปเห็นกล้วยออกเครือกลางต้นมันแปลกไม่เคยเห็นก็เลยเปลี่ยนใจ
จุดทูปขอเลขเด็ดแทนครับแล้วก็ลองนับลูกกล้วยดูว่ามีกี่ผล

มีกี่ผลเอาคุณเขานับไงคุณนะ
เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ลูก
แล้วเขายังบอกอีกนะครับเมื่อประมาณสักสองวันก่อน
มีงูเลื้อยเข้ามาบริเวณดังกล่าวตัวใหญ่ด้วย
แต่พอเดินกลับมาโอ้โหไม่เห็นแล้วทั้งที่บริเวณนั้นก็ ตัดย่าจนเกลียน
เจ้าทางมาดนใจอะไรสักอย่างให้มาตรงนี้
พอมาเจอต้นกล้วยที่ปกติเนี่ยตัดทิ้งแล้วเพราะมันเหมือนจะตายไง
แต่ว่าพอมาเจอรอบนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ตัดแล้ว

ต่อไปเผื่อว่าจะมีโชคใช่ไหมคุณ

หลายคนก็ยังสงสัยอยากจะรู้เหลือเกิน

ทับสองหมู่สองตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

นี้นะ อะห้าห้าอะไรนะทับสามเหรอ? ห้าห้าทับสาม

หมายถึงว่าไปผิดบ้านแล้วเคลื่อน